กกตูมฮะกกตูมใกล้ใกล้บ้านกกอกมุกดาหารนั่นแหละนะครับ

คราวนี้เนี่ยตายินตายินเนี่ยอายุแปดสิบปีแล้วนะ
ท่านเข้าไปตัดหวายในป่าปรากฏว่าหายตัวไปครับคุณผู้ชมครับ
คราวนี้กู้ภัยชาวบ้านที่นั่นนะฮะ

ทีมลุงพลกับบรรดายูทูบเบอร์ที่เขายังเฝ้ากันอยู่เนี่ย

แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้นะฮะ
เป็นเรื่องซ้อนเรื่องในข่าวนี้
ผู้เสียหายคือนายมณียินวิเศษศรีหรือว่าตายิน

คือผู้ใหญ่บ้านแจ้งกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ

ตายินเข้าไปหาของป่า
ใกล้กับหมู่บ้านป่าไม้ที่ตำบลกกตูม

นี่แหละตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ กรกฎาคมที่ผ่านมา

แล้วก็เจอแค่รถจักรยานยนต์กับสัมภาระบางส่วน

ในเปลี่ยนเจริญพรอายุหกสิบสองปีนะครับ

เนี่ยพี่คนนี้เขาเล่านะฮะว่า
เคยเดินหลงป่ามาที่เถียงนาของเขา
แล้วก็เคยคุยกันตายินบอกว่า

ตายินเนี่ยจอดรถไว้อีกที่หนึ่งนะ
ไม่ได้จอดรถที่เคยจอดประจำ
แล้วก็ยังไม่ได้เจอตายินเลย
สำหรับเจ้าหน้าที่อุทยานกับทีมกู้ภัย

จัดทีมแบ่งกันค้นหาออกเป็นสองชุดนะฮะ

อีกชุดเป็นชาวบ้านไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยาน
เดินเรียงหน้ากระดานกันไปเลยนะฮะ

มีสุนัขของในพรานเนี่ย
มาช่วยดมกลิ่นด้วยสี่ตัวนะครับ

ลุงพลลุงพลลุงพลกับชาวบ้านกกอกนะครับมากับบรรดาพล
พักยูทูบเบอร์ของเขา อ่า ไม่ได้ไม่ได้นะฮะต้องเป็นจุดสนใจ โอ้นี่เข้าป่าแต่งชุดหล่อเชีย ฮะ

แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยผ่านช่องยูทูปต่าง
ก็มีการตั้งเต็นต์ทำกองเสบียงกัน
ลุงพลก็อ้าวเช็คยอด
เช็คทำไมอะเช็คเช็คยอดยูทูป

ก็เช็คได้ที่ยี่สิบสามช่อง

เข้าป่ายี่สิบสามช่องยี่สิบสามคนน่ะเหรอ
จากนั้นก็เดินขึ้นไปตามหาตายินบนเขา

ก็ตะโกนหาตายินแบบนี้ฮะ
ตัด มาเย็

รอยรอยดึงใหม่นะนี่
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอันนี้เห็นไหม

อุ้ยตัดใหม่อย่างนี้ด้วยนี่ช่างพงนี่
มาเอานี่โอ้ยอยู่นี่เนี่ยตัดตรงเนี้ยสองต้นเนี่ย
แม้จะเจอร่องรอยแต่ก็ยังไม่เจอ
ตายินนะฮะชุดของลุงพลก็เนี่ยฮะ
เจอแค่เศษถุงพลาสติกใส่อาหารร่องรอยการตัดถางทางเดินแล้ว
ก็ไอ้หวายที่เสียงลุงพลบอกเนี่ยเพิ่งตัดเนี่ยเพิ่งตัด
เนี่ยคือตรงนี้ตัดเพิ่งตัดหวายไป
แต่การค้นหาครั้งนี้นี่แหละฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องขึ้นมา
คือเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ชุดค้นหากับ
โดยหัวหน้าชุดค้นหาเนี่ย

คุณวิโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึงเขาวง
เปิดเผยบอกว่าภารกิจการค้นหาตายินเนี่ยนะ
ของชุดกู้ภัยกับอุทยานและชาวบ้านเนี่ย
ตั้งใจมาช่วยกันค้นหาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
เพราะว่ามีการวางแนวทางแล้วก็การสื่อสารสั่งการกันตลอด

แต่ยูทูบเบอร์ที่มาค้นหาเนี่ยคือไปเองไปเองนะครับ
ไม่ฟังแนวทางเขาแล้วยังมาต่อว่ากู้ภัยเขาด้วยนะ
โอ๊ยกู้ภัยเนี่ยทำงานไม่มีระบบไม่ยอมประสานนะฮะ
คือพี่กู้ภัยเขาบอกว่าพี่ยูทูบเบอร์
พี่ในชำนาญทางแค่ไหนถ้าพี่หลงไปเนี่ย
เดี๋ยวคราวนี้มันจะกลายเป็นเพิ่มภาระให้เจ้าหน้าที่เขานะ
แทนที่จะหาตายินเนี่ยเดี๋ยวไอ้ยี่สิบสามช่องเนี่ย
เดี๋ยวจะหายช่องไหนไปเนี่ยคราวนี้ต้องตามหากันอีก
เดี๋ยวจะวุ่นวายเข้าไปใหญ่ใช่ ส่วนแม่น้อง
ชมพู่อะแม่น้องชมพู่ก็มานะเอาน้ำเปล่าห้าสิบแพ็คนะ
มาช่วยให้ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ค้นหาเขาไว้ดื่มกัน

ข้อดีแล้วที่ไม่มีการปะทะรุนแรงกัน